ไปที่ท่าสองยางจังหวัดตากครับไปดูภารกิจของเจ้าหน้าที่
ทหารพรานกับอาสาพยาบาลฮะขึ้นดอยเนี่ย
เดินเท้าเจ็ดกิโล เจ็ดไปเจ็ดกับเจ็ด อืม

ที่ล้มนี่คุณพยาบาลนะฮะแล้วก็จะมีพี่ทหารพราน
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มีเพื่อนในหมู่บ้านด้วยครับ
คือเอาอย่างนี้เดินคนเดียวก็ลำบากจะแย่อยู่แล้ว
โอ้โห แบกด้วย ฝนตก ถิ่นทางธุรกันดารมาก
ลำบากมากแต่คราวนี้เนี่ยต้องแบกผู้ป่วยเนี่ย
จากบ้านเขามาที่โรงพยาบาลสนามข้างล่าง
แบกขึ้นคือเดินขึ้นไม่ต้องนับนะเจ็ดกิโล
แล้วลงอีกต่างหากตอนลงเนี่ยต้องแบกคนลงมาด้วย
ถือถังออกซิเจนด้วยถือสายน้ำเกลือ

คือต้องฝ่าฝนไปถนนเปียกลูกล้างคลุขะ
แล้วก็ธุระกันดาลครับแบกคนสายน้ำเกลือท่อออกซิเจนลงมาด้วย
ภารกิจนี่เป็นภารกิจของชุดเคลื่อนที่เร็วกองร้อยทหารพรานสามห้าศูนย์
รวมถึงทีมวิชาชีพโรงพยาบาลนครนายกอ้าวแล้วไปอยู่อะไรตรงนั้นไป
เป็นภารกิจสำคัญเป็นภารกิจเสริมฮะ
รวมถึงทีมจิตอาสาใต้ร่มพระบารมี
เข้าไปในพื้นที่ของบ้านบาเดตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับ
ไปรับใครไม่เห็นคนเลยแต่อยู่ไปเปรย์นี่แหละ
ลุงพะกุ้ยลุงพะกุ้ยพนาเลิศกุลอายุห้าสิบเอ็ดปี
แกเป็นอะไรทำไมเดินไม่ได้แกป่วยเรื้อรังฮะ
หอบเรื้อรังหอบเรื้อรังแปลว่าอะไร
ก้าวเดินออกจากบ้านก็หายใจแทบไม่ทันแล้ว
ดังนั้นจะเดินลงดอยมาเจ็ดกิโลเมตรไม่มีทางไปไม่ได้
รถทำไมไม่เอารถขึ้นไปรถก็ขึ้นไม่ได้ฮะ
รถไม่สามารถจะขึ้นดอยที่ว่านี้ได้ดังนั้นเจ้าหน้าที่
ต้องเดินเท้าเท่านั้นเดินขึ้นไปเจ็ดกิโลเมตรเดินลงมา
พาลุงพะกุ้ยลงมาอีกเจ็ดกิโลเมตรสิบสี่กิโลเมตรเต็มๆ
สุดท้ายแล้วพาลุงพากุ้ยมาถึงมือคุณหมอที่อยู่ด้านล่างนะ
คือถึงข้างล่างแล้วก็นั่งรถต่อไปอีกนะ
ไปที่โรงพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ต้องขอบคุณหัวใจอันกล้าแกร่งของทหารพราน
รวมถึงพยาบาลจิตอาสาใต้ร่มพระบารมีฮะ
เราจะเจอภาพแบบนี้หลายอาชีพการงาน

ลุยโคลุยดอยขึ้นไปสอนหนังสือบนดอย
ก็ต้องขึ้นไปตรวจบนดอยว่าเขาเป็นประชาชนคนไทย
เหมือนกันนะฮะขอยกย่องด้วยหัวใจ
ผมจะอธิบายภาพนี้ให้ฟังนะแชร์ประสบการณ์
ผมเคยมีโอกาสขึ้นไปติดตามทหารบนพื้นที่สูงที่ภาคเหนือ เวลาลงแบบนี้นะมันจะเจ็บอยู่สองอย่างครับ เจ็บหน้าขา เจ็บหน้าขา เพราะว่าเราต้องเกร็งกล้าม อะไรฮะ
เจ็บปลายเล็บที่รองเท้าคือเราจะต้องใช่เล็บมันจะชนกับรองเท้าข้างหน้า
อยู่ตลอดเวลาจึ๊กจึ๊กจึ๊ก โอ้โหสุด เจ็ดกิโลเมตรแล้วคุณนึกนะ

แล้วถ้าเป็นเล็บขบนี่นะโอ้โห
ต้องไปหาหมอเลยถ้าอย่าเพิ่งรีบขึ้นดอยนะถ้าคุณเล็บขบ
อ่าเรื่องดีทหารก็มี
ครับ นะมีเราก็ชื่นชมนะไม่ได้มีอคติอะไรนะ